แม่สลับซ้ายหลอกจริงครับ

ถ้าหล่นไปกว่านี้เซนสองเซนนี้รับรองครับ

และนี่ครับซ้ำเข้ามาเรื่อยเลยครับที่บริเวณต้นขา

เทพนั้นใช้เกลือจิ้มเกลือเลยครับ
นี่ครับหลิวพยายามจะเน้นที่เจาะยางเหมือนกันครับ
แต่เจอรามเทพเจาะก่อนแล้วครับ

ยกเว้นถีบยกเว้นแทงกระจับนะครับ
และนี่ครับฟันด้วยศอกขวา
ได้นับมาหนึ่งนับเลยครับทางด้านรามเทพ
หลุดจังหวะหลวมก็พยายาม แต่ต้องบอกว่าดูครับเปิดฉากมาด้วยลูก back kick ท่านผู้ชมแล้วเต็มเต็มเลยครับหลิวชุน
เคยใช้ลูกนี้เนี่ยเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้มาไม่ต่ำกว่าสองคนครับ
โอ้เป็นลูกที่อันตรายนะครับลูกแบบนี้
นี่ครับพยายามจะและนี่ครับจระเข้ฟาดหางเอาคืนครับแม่

รามเทพสวาสนา
และตอนนี้ครับเราได้แชมเปี้ยนคนใหม่ครับรามเทพสวาสนา
คุณเหมือนคิดแสนสุขขึ้นมาคาดเข็มขัด
ให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ของเราครับพิกัดน้ำหนัก